ได้เวลาตรวจสอบสภาพอากาศกับคุณคุปตนันแล้วสวัสดีนะครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับผม
เป็นไงกันบ้างครับสภาพอากาศเมื่อคืนได้เจอสายฝนกันบ้างหรือเปล่า
เจอค่ะแต่ว่าเป็นเจอตอนหลับ

เจอตอนหลับได้ยินเสียงได้ยินแค่เสียงแต่ไม่ได้สัมผัส
หลายคนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ภาคเหนือภาคอีสานวันสองวันที่ผ่านมาฝนไม่ตกไง
แต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาตกหนักเลยนะครับ
จนทำให้บางจุดมีน้ำท่วมขังเกิดขึ้น
หลังจากนี้ยังคงต้องจับตาต่อเนื่องนะครับ

ใครจะไปเที่ยวทะเลบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน

มีการประกาศเตือนเรื่องของการเกิดคลื่นสูงสองสามเมตรนะครับ
เขาให้ชาวเรือที่โดยเฉพาะเรือเล็กเนี่ย
ยังคงงดออกจากฝั่งอีกหนึ่งวันเกิดจากอะไรเดี๋ยว

นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้น

พบว่าตอนนี้เองครับกลุ่มฝนนั้นมีการกระจายตัวอยู่
แถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
เชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนแพร่อุตรดิษฐ์นะครับ

ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวยังคงต้องตรวจสอบสถานการณ์ฝนด้วยนะครับ
เพราะว่ามีโอกาสกระจายตัวในพื้นที่อยู่
ปัจจัยสำคัญอย่างหย่อมความกดอากาศต่ำครับ
เลื่อนตัวมาจากอ่าวตังเกียผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
มาพร้อมกับกลุ่มฝนกลุ่มเมฆเข้าปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

ปัจจัยนี้เองจึงนำให้พื้นที่ภาคเหนือ
หลังจากฝนหายไปวันสองวันมีฝนตกลงมาแล้วนะครับ
มาเจอกับอากาศเย็นในช่วงเช้าจึงทำให้เกิดหมอกหนาเกิดขึ้นได้
ดังนั้นใครที่จะใช้รถใช้ถนนในช่วงเช้า

หมอกหนาที่เกิดขึ้นบวกกับถนนลื่นเนี่ยนะครับ
อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยครับ
พื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างภาคใต้ฝั่งอันดามัน
วันนี้ยังเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของ
ลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่ากับฝนฟ้าขนองนะครับ
เพราะว่าความชื้นในทะเลนั้นยังมาเยอะอยู่นะครับ
เย็นก็จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองมาพร้อมกับฟ้าร้องฟ้าผ่า
จุดที่ ต้องระวังเป็นพิเศษคือจุดที่มีภูเขาสูงอย่างเช่นบริเวณจังหวัดนครราชสีมา
เป็นจุดที่มีภูเขาเยอะกลุ่มความชื้นกลุ่มฝนสามารถที่จะไปก่อตัวเป็น กลุ่มฝนขนาดใหญ่
แล้วก็ทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ดังกล่าวได้
ก็ต้องระวังเรื่องของภัยทางธรรมชาติโดยเฉพาะเรื่องของน้ำท่วมรวมไปถึงดินถล่มครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับอย่างที่บอกเลยครับว่าปัจจัยตัวสำคัญที่ทำให้ฝนเยอะขนาดนี้
ก็คือเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงแรงต่อเนื่อง
จึงทำให้ตอนนี้คลื่นลมสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือที่เจาะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งอีกหนึ่งวัน
พรุ่งนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ตัวการสำคัญที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรานี้จะอ่อนกำลังลงหรือไม่
เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์ฝนกันนะครับว่าวันนี้ตลอดทั้งวันเป็นอย่างไรกันบ้าง
จุดไหนต้องระวังสถานการณ์ฝนเป็นพิเศษ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับช่วงเย็นค่ำครับยังคงอยู่ภาคเหนือนะครับ
แถวตอนกลางแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนกลาง
รวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออกช่วงค่ำหน่อยนะครับ
จะไปออกันอยู่แถวบริเวณตอนบนประเทศไทยนะครับ
เหนือฝั่งตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ก่อนออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งดูฟ้าดูฝนก่อนนะครับ

จากจะต้องตรวจสอบประกาศเตือนภัยจากทางราชการแล้ว
การดูแลรักษาสุขภาพนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ
เดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะครับกับสภาพอากาศเมืองใหญ่ๆทั่วโลกตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป